เป็นปัญหาเกี่ยวกับทัวร์เถื่อนไกด์เถื่อน
ก่อนอันนี้ย้อนกลับไปที่ภูเก็ตมีการทลายแก๊งทัวร์ศูนย์เหรียญไปแล้ว

และคนที่ทำอาชีพเป็นมะคุเทศหรือว่าไกด์เถื่อนได้ด้วย
โดยเขาใช้วิธีคือการสวมบัตรประชาชนของคนไทยที่เสียชีวิตไปแล้ว
เพื่อประกอบธุรกิจประเภทนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับตำรวจท่องเที่ยวร่วมกันกับ
กรมพัฒนาธุรกิจการค้าสำนักงานป้องกันและปราบปราม
การฟอกเงินหรือว่าปปงรวมทั้งกรมการท่องเที่ยว

วันนี้นะครับทั้งหมดนี้สนที่กำลังการจับกลุ่มตัว
นายทวันแจ่มโชคชัยกรรมการผู้จัดการ

พร้อมกับเพื่อนผู้ต้องหาทั้งคนไทยและคนต่างชาติ

หลังจากทั้งหมดนี้ร่วมกันเปิดบริษัทท่องเที่ยว
เพื่อให้บริการนักท่องเที่ยวจากจีนครับ
ที่ต้องการจะเดินทางมาเที่ยวประเทศไทย
ในราคาถูกหรือว่าราคาเนี่ยต่ำกว่าต้นทุน
โดยมีลักษณะคล้ายกันกับการดำเนินธุรกิจแบบทัวร์ศูนย์เหรียญ
ซึ่งถูกทลายไปหรือว่าถูกจับกลุ่มไปแล้วก่อนหน้านี้

ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวนะครับพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานบอกว่า
กลุ่มผู้ต้องหาจะร่วมกันทำธุรกิจทัวร์ศูนย์เหรียญแบบครบวงจร
หลักๆก็คือว่าจะไปเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวจีน

ตัวเลขที่วางเอาไว้คือ หนึ่ง เดือน
จะต้องมีตัวเลขนักท่องเที่ยวชาวจีนมาไทยไม่ต่ำกว่า สองพัน คน
บริษัทบอกว่าจะคิดราคาเดินทางและที่พักต่ำกว่าทุน

พอชาวจีนเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยแล้ว
บริษัททัวร์และมะคุเทศหรือว่าไกด์
ก็จะบีบบังคับให้นักท่องเที่ยวนั้น
จ่ายเงินค่าโปรแกรมทัวร์
และค่าสินค้าที่ละลึกในราคาที่แพงเกินจริง
เพื่อจะนำเงินส่วนนี้นะครับมาชดเชย
พวกราคาต้นทุนที่บอกว่าถูกกว่า
และราคาต่ำกว่าต้นทุนที่แท้จริง
ก็จะไปบีบเอาเงินส่วนที่ใช้จ่ายท่องเที่ยวก็ดี
ไปซื้อของที่ระลึกก็ดีมาชดเชยส่วนนี้แทน
ว่าจ้างไกด์นำเที่ยวหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย คน
แล้วก็จากแนวทางการสืบสวนของตำรวจ
พบว่ามีไกด์ไม่น้อยกว่า สามสิบ คนนะครับที่เป็นคนจีน
แล้วใช้วิธีคือสวมสิทธิ์บัตรประชาชนคนไทยที่เสียชีวิต
เพื่อจะแย่งงานจากไกด์คนไทยโดยที่ไม่ถูกจับกลุ่มด้วย

ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวยังบอกอีกด้วยนะครับ
ว่าตำรวจท่องเที่ยวก็เตรียมประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อจะบุกทลายเครือข่ายสวมบัตรประชาชน
ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ